คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร สวัสดีค่ะ ได้เวลาเจอกันนะคะ ฟังเสียงกันแบบนี้น่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะ
คำถามที่หลายคนส่งเข้ามาด้วยความไว้วางใจนะคะ
อ้อยเชื่อเสมอคือการที่มานั่งตอบได้ก็ไม่ได้แปลว่าเก่งกว่า
แต่อาจจะมีเวลาเยอะกว่าหน่อยได้มีโอกาสได้ฟังเรื่องราวความอ่อนแอของหลายคน
เพื่อจะเป็นวิธีคิดที่เราเอามาแบ่งปันกันได้นะคะ
วันนี้คำถามที่ถามมาก็เป็นคำถามที่หนักพอสมควรเลยนะคะ
สำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวฟังการเรียนรู้กัน
ไม่จำเป็นว่าคนที่ฟังอยู่อาจจะต้องมีชีวิตที่เหมือนกัน
แต่บางทีนะคะต่อให้ไม่ได้มีชีวิตที่เหมือนกัน
ฟังเรื่องราวของคนอื่นอาจจะได้คำตอบในเรื่องของตัวเองก็ได้นะคะ
อันนี้ถามมาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อยและคุณผู้ฟังค่ะ
มีเรื่องอยากระบายและขอคำแนะนำ
เรื่องมีอยู่ว่าเคยคบกับแฟนคนหนึ่งแล้วพลาดท้อง
แต่เขาไม่รับแล้วก็ทิ้งไป เราก็เลยต้องทำงานเลี้ยงลูกคนเดียว
ช่วงแรกชีวิตลำบากมากค่ะเหนื่อยมากเลี้ยงลูกไปร้องไห้ไป
คือเพิ่งดูไปแล้วจะอินมาก เขาทำซีรีส์เก่งมากนะคะ
ทำให้รู้เลยว่าเวลาที่เราท้องในวันที่ไม่พร้อมอะไรเกิดขึ้นจากนั้นบ้าง
แต่บังเอิญว่าในซีรีส์อาจจะโชคดีกว่าน้องหน่อยคือเขารับผิดชอบลูก
กลายมาเป็นคุณพ่อและคุณแม่ของลูกทั้งที่ยังอยู่ในวัยใสที่มีความฝัน
อยากจะเป็นนักบาสนะคะแต่บังเอิญของเราอาจจะโชคร้ายหน่อย
คือคุณพ่อของลูกไม่รับผิดชอบเลยแต่น้องก็เจ๋งมากนะ
ที่น้องพาชีวิตมาถึงวันนี้ได้น้องบอกว่าแค้นมากที่เขาทิ้งเรากับลูกไป
ดีที่มีพ่อแม่เราให้กำลังใจแล้วก็คอยช่วยดูช่วยดูลูกอะนะคะให้เรามาตลอด
เราได้ลูกชายค่ะและหวังว่าจะเลี้ยงเขาให้เป็นคนดีไม่เหมือนพ่อเขา
เวลาผ่านไป ลูกเราโตจนเข้าอนุบาล วันหนึ่งที่เราไปรับลูกที่โรงเรียน
บังเอิญไปเจอกับผู้ชายคนนั้นโหโลกกลมเนอะ
คนที่ไม่คิดว่าอยากจะเจอหน้ากันอีกในชาตินี้แต่เราดันมาเจอกัน
เขามารับลูกของเขาเหมือนกันต่างคนต่างอึ้งค่ะเขาเหมือนจะเดินมาทัก
แต่เราเนี่ยรีบพาลูกเดินหนีก่อนหลังจากนั้นเราก็ไม่เจอเขาอีก
แต่ลูกเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่ามีลุงคนนึงชอบซื้อขนมมาให้กินตอนเลิกเรียน
เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเขาความรู้สึกตอนนั้นที่รู้ก็ไม่ได้โกรธนะคะ
เรากลับรู้สึกผิดมากกว่าที่ไม่เคยบอกกับลูกว่าเขามีพ่อนะ
วันหยุดวันหนึ่งเขามาหาเราที่บ้านค่ะ
เขาบอกว่าไปถามที่อยู่มาจากโรงเรียนขอเข้าไปได้ไหม
ตอนนั้นลูกออกไปเที่ยวกับพ่อแม่เราพอดีก็เลยยอมให้เขาเข้ามา
เข้ามาเพื่อจะมาขอโทษค่ะแล้วก็บอกว่าอยากคืนดี
ขอรับผิดชอบเรากับลูกเราก็เลยบอกเขาไปว่า
เฮ้ยแต่ตอนนั้นน่ะเขาทิ้งไปนะแบบไม่ใยดีวันนี้จะมาขออะไร
เขาบอกว่าที่เขาต้องไปเนี่ยเขาไปแต่งงานกับคนที่ทางบ้านหามาให้
เป็นความจำใจนะไม่ใช่เป็นความเต็มใจ
เขาเคยจะหย่าแล้วก็จะกลับมาอยู่แต่บังเอิญว่า
ภรรยาเขาท้องก่อนเขาก็เลยรู้สึกผิดมาตลอด
พอมีลูกแล้วยิ่งนึกถึงลูกเราก็เลยตามหาจากเพื่อนที่รู้จักก็ไม่เจอ
บังเอิญมาเจอเองในวันนี้เรานั่งฟังเขาพูดจนจบ
แล้วค่อยถามเขาว่าแล้วจะกลับมายังไงเขาจะหย่ากับภรรยาเหรอ
ซึ่งใจลึกเราก็สงสารฝ่ายนั้นนะคะสงสารเด็ก
แต่อีกใจก็อยากให้ลูกเรามีพ่ออยากให้หย่ากันให้ชัดเจน
แต่คำตอบของเขากลับทำให้เราคิดหนักค่ะ
เขาบอกว่าทุกวันนี้เขาแยกกันอยู่กับภรรยาแล้วแต่เขาเซ็นใบหย่าไม่ได้
เพราะเรื่องทรัพย์สินเรื่องมีลูกเขาเคยบอกภรรยาแล้ว
ภรรยายอมให้เข้ามารับผิดชอบแต่ก็จะไม่ยอมหย่าให้
ถ้าเราอยากให้ลูกมีพ่อก็ต้องยอมคบกับคนที่ยังไม่หย่า
พี่ว่าเหมือนเราเป็นเมียน้อยไหมคะเราเลยบอกว่าขอคิดดูก่อน
เราควรจะตัดสินใจยังไงดีคะพี่อ้อยคะเรื่องนี้ยังไม่ได้บอกพ่อแม่เลย
จะรีบตัดสินใจไปไหนล่ะคะน้องคะ พี่ว่ายังไม่เห็นต้องรีบตัดสินใจอะไรเลยนะ
วันที่เขาเดินจากไปง่ายๆเคยคิดไหมว่าเราและลูกจะดูแลตัวเองยังไง
ไหวไม่ไหว เราจะสุขหรือทุกข์ทรมานใจ ดูไม่เห็นมีผลอะไรต่อใจเขาเลยอะค่ะ
ตั้งกี่ปีที่น้องต่อสู้กว่าผู้หญิงอ่อนแอคนนั้น
จะกลายเป็นเป็นผู้หญิงแข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ยน้องร้องไห้มากี่ปี
ถ้าเขารู้สึกผิดอยากจะรับผิดชอบอะไรพี่ว่าเขาน่าจะทุรนทุรายตามหาเราและลูกก่อนหน้านี้นะคะ
ไม่ใช่ว่าอันนี้บังเอิญเจอกันแล้วเหมือนมีอะไรเข้าฝันเหรอถึงอยากรับผิดชอบ
สิ่งที่เขาเล่าให้ฟังเรากำลังฟังความข้างเดียวนะคะ
คือเข้าใจคำว่าคิดบวกนะแต่คิดบวกต้องอยู่บนโลกความเป็นจริงอะค่ะ
เขาบอกว่าโอ้ยตอนนั้นจะเลิกกับภรรยาอยู่แล้วแต่ภรรยาท้องซะก่อน ก็เลยทิ้งไม่ได้
คือฟังดูเป็นคนมีความรับผิดชอบมากเอ้าแล้วตอนเราท้องทำไมทิ้งอะคะ
กว่าคนอ่อนแอจะเข้มแข็งใช้เวลาตั้งนาน
ทรมานกับการไม่มีเขาเศร้าขนาดไหนน้องยังจำได้ใช่ไหม
วันที่คนเข้มแข็งจะกลับมาอ่อนแอเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ
บางทีเราไม่รู้จริงว่าสามีเก่าหรือนี่คือเจ้ากรรมนายเวร
ลูกเรามีแม่ที่รักและดูแลเขาเป็นอย่างดีจะมีพ่อไหม
ก็ดูเขาไม่ได้ขาดอะไรนะคะแต่ถ้าน้องแนะนำเขาไปว่าเฮ้ย
เนี่ยพ่อของหนูนะลูก แล้วน้องจะอธิบายต่อว่าอะไร
แล้วเด็กอีกคนเป็นใครอะคะแล้วพ่อหนูต้องมีแม่อีกคนนะ
ลูกของหนูจะเข้าใจไหมว่าความสัมพันธ์อันซับซ้อนเนี่ยมันคืออะไร
คิดดีนะคะโสดก็แค่ไม่มีใครดีกว่าไปแย่งคนของใครนะ
ต่อให้น้องบอกว่าแต่เขาเป็นคนของเรามาก่อน
พี่ก็จะถามซ้ำว่าถ้ารักน้องจริง
ทำไมเขาทิ้งให้น้องเป็นภรรยาเก่าแถมวันนี้จะกลับมา
แล้วยกตำแหน่งภรรยาน้อยให้เรานะคะเขาไม่ให้เกียรติเรา
ยังไม่เท่าเราไม่ให้เกียรติตัวเองนะ เข้าใจค่ะ
น้องบอกว่าน้องแค้นเขามากคนเราถ้ายังแค้นอยู่

จะไม่มีผลอะไรต่อใจของน้องเลยน้องรักเขาและรอเขา
แต่ถ้าเขากลับมาอย่างโสดนะพี่จะเชียร์ให้น้องโดดไปใช้ชีวิตคู่กับเขาอีกสักตั้ง
แต่นี่ไม่ใช่ภรรยาเขาก็ยังอยากมีนะคะ
ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเขาวางเราเหมือนเป็นของแถมนอกบ้านอยู่ดี
อย่ามัวแต่สงสารบ้านเขาตัวเราเองก็น่าสงสารนะคะ
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เขาทิ้งไปไม่ใยดีมาวันนี้เนี่ย
กลับจะทิ้งให้เราเป็นบ้านที่สองอีกแล้วนะ จากภรรยาหลวงกลายมาเป็นภรรยาน้อยของสามีเก่า
จะทำร้ายเราไปถึงไหนน้องคิดดูนะเขาคิดถึงแต่ตัวเอง
แคร์หัวใจใครเลยไม่ว่าจะเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขา
เพราะว่าทะเบียนสมรสก็ยังมี หรือว่าแม้แต่ตัวน้องเอง
เขาเอาแต่ใจตัวเองไปหน่อยนะคะให้เลิกทางนั้นเลิกไม่ได้
เพราะติดเรื่องทรัพย์สินเอ้าทำไมถึงเห็นแต่ประโยชน์ของตัวเขา
และหัวใจเราเขาจะชดเชยแบบไหนทะเบียนสมรสก็ยังอยู่นะคะ
ลูกของเราจะเอาความภูมิใจมาจากไหนอะคะ
เคยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทรงพลังแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะพังครอบครัวอื่น
คิดถึงหัวใจคุณพ่อคุณแม่เรา กว่าจะพาน้องให้ผ่านพ้นเรื่องยากที่สุดในชีวิต
วันที่ไม่มีคู่คิดสามีหายไปให้เราเลี้ยงลูกคนเดียว
คุณพ่อคุณแม่ประคองหัวใจลูกคนนี้ขนาดไหน วันนี้เขาจะกลับมา
แล้วก็หาสถานภาพใหม่ พ่อแม่เราก็คงไม่ได้ภาคภูมิใจอะค่ะ
เพราะว่าลูกสาวกำลังจะไปเป็นบ้านสองของคนอื่นเขา และถ้าเรานะ
เป็นตัวสำรองอย่างเต็มใจทำไมเขาต้องเลือกเราเป็นตัวจริงอะคะ
พี่ขอพูดประโยคนี้อีกครั้งเขาหย่ากันไม่ได้เพราะทรัพย์สินเงินทอง
ว่าเราคือตัวสำรองทั้งชีวิตหรือน้องคงอยากกลับไปแต่อย่าอ้างลูกนะ
คือจะรักแค่ไหนก็ตามอย่ายอมไปอยู่ในเงื่อนไขของเขาค่ะ
เวลาใครสักคนนะคะเขาอยากได้แฟนเพิ่มอะ ไม่มีทางหรอกน้องคะ
ที่เขาจะบอกว่าเฮ้ยเขากับภรรยารักกันดีอันนี้หลักสูตรง่าย
ก็ต้องพูดว่ามีปัญหากันอยู่ไม่รักแล้วนะอยู่เพื่อลูกอยู่เพื่อทรัพย์สิน
และพอน้องยอมเป็นตัวสำรองเพื่อจะรอเลื่อนตำแหน่งเป็นตัวจริง
สิ่งที่พี่อ้อยได้ยินมาเยอะมากคือ อ้าวทำไมเขาไม่เห็นเลิกกันสักทีอะคะพี่
อืมก็ไหนบอกไม่ค่อยรักกันไงแต่ไม่เห็นไปจากกันเลย
ไม่เห็นมีทีท่าจะเลิกกันเลย และที่สำคัญนะคะ
การที่น้องตื่นขึ้นมาแล้วคอยแช่งเขาทุกวันว่า
เมื่อไหร่จะเลิกกันสักทีนะเมื่อไหร่จะเลิกกันสักที
ก็ไม่ได้ดีต่อหัวใจเรานะคะ ใจเขาใจเราเนาะ
เขาก็มีลูกเราก็มีลูกเอาเข้าจริงนะคะไม่ว่าจะยังไง
ต่อให้เราไม่ใช่สามีภรรยากันเขาเองก็ยังคงเป็นพ่อของลูก
และเราก็เป็นแม่ของลูกตลอดชีวิตอยู่ดีนะคะไม่รู้สิ
อะไรก็ตามที่พี่ห่วงมากคือสิ่งที่น้องจะสื่อสารกับลูก
น้องจะบอกลูกชายของเรายังไงอะคะเนี่ยพ่อของลูกนะ
อ้าวแล้วทำไมพ่อไปรับส่งเด็กคนอื่น แล้วทำไมต้องอยู่บ้านอื่น
มาหาได้เป็นพักๆอยู่ๆน้องก็มีพี่น้องอีกคนนึง
อยู่บนโลกนี้แต่คนละแม่นะ น้องเตรียมคำตอบเหล่านี้หรือยัง
เขาจะฟังเข้าใจไหมอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้
ไม่มีพ่อเขาก็อยู่ได้อย่างดีจากอ้อมกอดของแม่
แต่ถ้าจะมีพ่อควรมีพ่อที่รักเขาค่ะ
แบบที่ไม่ต้องเอาความรักไปแบ่งให้อีกบ้านหนึ่งจะดีกว่าไหม
คืออันนี้ก็สิทธิ์ของน้องนะคะจะตัดสินใจยังไง
แต่ถ้าน้องถามมาพี่ก็จะพูดในมุมของตัวเองแล้วกัน
คืออะไรก็ตามที่คิดไม่ออกให้ใช้เวลาแฟนเก่ากลับมาอย่าเพิ่งดีใจ
เพราะถ้ารักเรามากมายก็คงไม่ทิ้งเราไปก่อนหน้านี้
วันดีคืนดีกลับมา อาจจะไม่ใช่เพราะมีใจหรือเปล่า
แต่แค่ไม่รู้จักพอภรรยาใหม่ก็มีนะคะ
ภรรยาเก่าแสนดีก็ไม่อยากเสียไป
เขาคิดถึงหัวใจใครบ้างนอกจากหัวใจตัวเอง
ไหนจะลูกทั้งสองบ้านล่ะเขาแคร์หัวใจลูกบ้างไหม
วันที่เขาเดินจากไปเราใช้สองแขนของเราประคองหัวใจลูก
จนมาถึงวันนี้แล้วอะค่ะอยู่ดีนะ

เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สตรองจะยอมมาเป็นตัวสำรองให้เขาทำไมอะคะ
ลูกจะต้องภูมิใจที่แม่ไม่ได้แย่งคนของใคร
และถ้าสามีเก่ารักเรามากพอ
คงเดินหน้าต่อและใช้ชีวิตคู่ด้วยกันสิไม่ใช่แบบนี้
และถ้าเขารักเราขนาดนั้น ทำไมไปมีภรรยาใหม่ล่ะคะ
มีลูกโตตามมาต้องเรียกว่าตามมาทันกันกับลูกเราด้วย
อย่าลืมนะคะก่อนหน้านี้สุขทุกข์ขึ้นอยู่กับเรา
จะยอมเอาสุขทุกข์ต่อจากนี้ไปผูกขาสามีคนอื่นทำไม
เขารักเราตรงไหนนะความซื่อสัตย์ง่ายยังให้กันไม่ได้เลย
และเขาให้ความสำคัญกับเราและลูกน้อยกว่าทรัพย์สินของเขาตั้งเยอะ
เขาน่ารักตรงไหนคะน้องคะหย่ากับอีกคนไม่ได้เพราะทรัพย์สิน
ว่าหลอกใช้ภรรยาใหม่อยู่หรือเปล่า
แล้วให้ภรรยาเก่าแปลงร่างเป็นภรรยาน้อย
ค่อยคิดดีๆนะคะหัวใจเราแค่กำปั้น
อย่ายอมเจ็บซ้ำๆกับคนเดิมๆอีกเลยเนาะ
คือน้องมีสิทธิ์ตัดสินใจนะคะแค่มองจากคนนอก
คนที่ไม่ได้รักเขาเท่าที่น้องรัก คือดูยังไง
รักครั้งใหม่กับสามีเก่าที่เขายังไม่ได้เลิกกับภรรยาใหม่
ก็ยังเสี่ยงต่อหัวใจของน้องเกินไปพี่ว่าแบบนั้นนะคะนะ
เป็นกำลังใจให้น้องค่ะเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง
เพราะความถูกต้องจะปกป้องเราและปกป้องหัวใจของลูกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณกับความไว้วางใจที่ส่งเรื่องราวส่งคำถามเข้ามา
และขอบคุณอีกครั้งที่เอาความอ่อนแอของเรา

อยากฝากคำถามไว้บ้างส่งอีเมลก็ได้นะคะ
ดูแลร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง

ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
กับดีเจพี่อ้อยนภาพร